รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้านร้องได้ให้ล้าน
วันหยุดสุดสัปดาห์แน่นอนที่สุดนะครับก็กลับมาพบกับรายการที่มีแต่ความสนุก
สนานพร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทรอคุณผู้ชมอยู่ในรายการ
ร้องได้ให้ล้าน
รายการที่พร้อมจะแจกเงินล้านให้กับทุกเพศทุกวัยเพียงร้องให้ครบสิบก็หยิบเงินล้านไปเลยค่ะ
แจกกันแต่ในนี้นะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้
ง่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นแชร์นะคะตอบคำถามกดไลค์นะคะเข้ามามีส่วนร่วมอะไรในแอปพลิเคชันของเรา
ค่ะ ใช่แล้วครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับหยุดทำงานกันเป็นวันแรก
ก็มาเตรียมตัวคลื้นเครงกับรายการร้องได้ให้ร้านของเรากันได้เลย
คนป่า คนป่าโอ้นี่ลักษณะเหมือนพวกอินเดียแดง
ก็ยังไม่ถึงอินเดียแดงดีอันนี้ยังไม่ถึงอยู่แค่ไทยญี่ปุ่น
แต่งชุดนี้นอกจากเป็นเกาะคนป่าแล้ว
ยังออกแนวคล้ายไปเหมือนคุณปัมมี่ด้วย

ก็ได้อยู่ โอเคไหมคะ ด้านล่างเหมือนกันอยู่กับเรามานานนะคะ โอเค ได้ได้ ได้อยู่
ก็รักกันแบบไม่มีข้อยกเว้นค่ะยังอยู่กันแบบครบถ้วนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
ต้อนรับเหมือนเดิมเลยค่ะคุณสังคุณเปี๊ยกคุณสนุก
ลุงพลอยคุณฝนและตัวเล็กของเราค่ะน้องแก้ม สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือผู้ที่จะมาสร้างความคื้นเครงสร้างการแข่งขันนะครับ
หนึ่งในนี้ทั้งหกท่านไม่แน่ท่านใดท่านหนึ่งนะครับ
หลังจากนี้อาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านหยิบเงินล้านกลับบ้านไป
เงินล้านหนึ่งสำหรับเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยอาจจะดูเล็กน้อย
แต่สำหรับคนบางคนที่เขาต้องการเงินล้านจริงเนี่ยมันมีความหมายกัน
มีมากมีมากเลยนะคะ
เขาคนนี้ล่ะคะที่กำลังจะขึ้นมานะคะคุณสรพงษ์ชุดไฟ
ไม่รู้ว่าความฝันของเขากับเงินล้านเขาอยากได้เงินล้านนี้ไปทำอะไร
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะพบกับเขาเลยคุณส

สวัสดีค่ะ

สิบทิศแม่วันนี้มา
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาหลายอาทิตย์ดิฉันเพิ่งเห็นทรงผมคุณเป็นรูปเป็นทรงก็วันนี้นะ

ครับผม ครับ คุณสรพงศ์ เมื่อกี้ถามว่าหนึ่งล้านเนี่ยจะไปอะไร
เนี่ยถามที่บ้านเขาดีกว่าว่าถ้าเกิดได้ล้านหนึ่ง ได้ล้านหนึ่ง
คุณสรพงศ์จะเอาไปทำอะไร ครับ คือจากใจจริงเลยนะครับ
เพราะว่าลูกสาวคนโตเนี่ยคนโตตอนนี้อยู่มอะไรน้องอยู่มอะไร
ตอนนี้อยู่มปลายครับ คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่ามีแววว่าจะได้ทุนไปเรียนต่อ
เกี่ยวกับสายการแพทย์สายอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมลูก เขาเขาสอบทันตะครับ
อยู่แต่ยังไม่รู้สอบอยู่แต่ยังไม่รู้ อ่าถ้าเกิดลูกลูกคนโตเขาสอบได้ขึ้นมา
แล้วคุณจะทำไง ก็นี่แหละครับก็หวังตรงนี้แหละครับที่จะเอาเงินให้เขา
เราต้องมีสำรองรองไว้ก่อน รองไว้ก่อนเพราะเราไม่มีอะไรเลย อืม
ถ้าวันนี้ได้เงินล้านพี่สรพงศ์ก็คือจะเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
ให้ลูกศึกษาต่อทั้งสองคน ครับแต่แม่เขาจบหมอแล้วนะ
เพลงนี้แม่เขาเป็นหมอด้วย ครับผม เป็นหมอ นอกจากคุณเองจะเป็นหมอแล้ว
เป็นหมอลำ เป็นหมออะไรฮะ แม่แม่ก็เป็นหมอครับ หมอนวดครับผม
ก็เรียกว่าเป็นเป็นหมอกันทั้งบ้าน เป็นหมอกันทั้งบ้าน ครับนี่เป็นเขาเป็นหมอนวดครับ
รายการเรายินดีนะฮะยินดีเป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีให้
แต่ว่าคุณสรพงศ์ต้องทำให้ได้ก่อนครับบอกตรงว่ารักลูกทั้งสองคนมาก
รักไหม เนี่ยลูกร้องไห้แล้วลูกร้องไห้แล้วอย่าพูดมากอย่าพูดมาก
ลูกไม่ร้องหรอกแต่ แต่พ่อจะร้อง พ่อจะร้องรักเขาจริงๆ ถึงแล้ว เดี๋ยวเพิ่งร้อง อืม
รักสิลูกเรา อืม จริงรักเขามาก อะอย่างนี้น้องตองเป็นตัวแทนครอบครัว
ตัวแทนคุณแม่ตัวแทนน้องสาวน้องตองมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อครับ
วันนี้ ก็ขอให้พ่อ สู้นะคะทำให้ได้
สู้เต็มที่อยู่แล้วคุณวันนี้คุณสรพงศ์สู้ให้เต็มที่เลยนะครับ
ใช้ความสามารถใช้พลังใช้ฝีมือใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมกันมาเนี่ย
เพราะตอนนี้คุณสรพงศ์เนี่ยผ่านมาแล้วสามเพลง
มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทแน่แล้วก็ยังเหลือตัวช่วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับคุณสรพงศ์ด้วยนะครับ
วันนี้วันเสาร์เขาจะมาเริ่มต้นกันด้วย

มาสู่การแข่งขันอันตื่นเต้นกับรายการร้องได้ให้ล้านกันเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาท

คนที่มีฝีมืออย่างนี้เขาจะหลบไป
นึกเนื้อเพลงไล่เนื้อเพลงไปเนี่ย
หันมานี่คือหมายความว่าจบเพลงแล้วนะใช่ไหม ครับ

นี่คือคนที่มาแล้วแบบจริงจังมาเอาจริงเอาจังนะคะ
อยากให้ทุกคนที่มาเนี่ยเอาจริงเอาจังแบบนี้เพราะว่าอะไร

กับเพลงที่หนึ่ง สอง สามที่ผ่านมาเพลงนี้ความหนักใจเป็นไง
ง่ายกว่าทุกเพลงเลย ง่ายกว่าทุกเพลงเลย

ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ของคุณสรพงศ์
ซ้ำกับคนอื่นที่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
เพราะฉะนั้นทวนให้ดีถ้าไม่ได้จริงใช้ตัวช่วย

เพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสรพงศ์ครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
ทั้งหกแผ่นป้ายนะครับเลือกได้สามแผ่นป้าย
ตอนนี้คุณสรพงศ์ใช้ไปแล้ว๑แผ่นป้าย
สามารถเลือกได้อีกสองแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
อย่ารอช้าค่ะเล่นเกมไปกับเราค่ะ
ขอให้คุณสรพงศ์โชคดีนะครับ
คุณป่าค่ะก่อนจะร้อง
อยากให้คุณสรพงศ์มีกำลังใจนิดนึง

หอมแก้ม สู้ๆเฮ็ดได้

นะฮะ

มีพ่อตลกนี้ผมชอบนะครอบครัวคื้นเครงรักกันกลมเกลียวทีเดียวมาดูกันเลยนะครับ
เพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมาครับ

เสียงอยู่ใสเสียง ดังอีก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ

จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดหาเขา

คำว่าเราเข้ากันไม่ได้
หมื่นพันเหตุผล
ที่คนจะหาทางไป
สามคำที่เธอฝากไว้
ก็คือเจ็บเจียนตาย
เจ็บเจียนตาย
เมาจนฮ้องไห้
หยดน้ำตาปนในน้ำเหล้า
เมื่อมองดูรูปสองเรา
ก่อนความเหงาเข้าตำหัวใจ
วันที่คืนคม
พัดลมยังไหวอะไร
ก้มหน้าและไม่ยอมใส่
คงเสียใจที่ฉันเจ็บอย่างนี้

แด่เธอกับเขา
เหตุผลน้ำเน่าเข้ากันไม่ได้
เลิกใช้เสีย

กับขวดสุราคือเพื่อนยามนี้
ยกเหล้าขึ้นสดอีกทีฟังเจ็บครั้งนี้
ไว้กับแก้วสุดท้าย เมา

แล้วก็เหมาะสมกับคุณสรพงศ์ด้วย
ว่าเพลงนี้เป็นลูกทุ่งแนวอีสานนะฮะ

เราเคยได้ยินคุณพ่อร้องเพลงนี้ไหมครับ?

มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อต๋องหน่อยนะ

คุยเล่าคุยเล่าคุยเล่า

แม่เป็นภาพที่ งดงาม ทราบซึ้งมากนะครับ
พ่อลูกกอดกันกลมเลย
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสรพงศ์ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ดีใจกับคุณพ่อด้วย

เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นี่ต้องส่งแรงใจอันนี้กันทุกเพลง
ถ้าร้องได้แบบนี้รับราคาสองหมื่นบาท

เคยใช้เพลงนี้ร้องประกวดนานหรือยังกี่ปี

ถามตรงว่าเนื้อเพลงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณสรพงศ์พร้อมแล้วทุกท่าน

คุณต่องหรือว่าคุณสรพงศ์นะครับ